คุณผู้ชมแฟนคลับหมอลำ

เนื่องจากว่าแม่นกน้อยบอกว่า
ต้องการเอาเงินไปรักษาสามีที่ป่วยอยู่ไอซียู
แล้วก็จะเอาเงินตรงนี้มาใช้หนี้ที่สำคัญที่สุด
ต้องการ ที่จะ ยื้อวงเสียงอีสานเนี่ย ให้ยังอยู่ต่อไปได้ภายในบริเวณพื้นที่ของเฮา
เพราะว่าเอาจริงนะพอพิษ โค วิดมันเล่นงาน ที่ กว้างไปข้างหลั
ระลอกใหม่ที่มานี้งาน ต่าง ของวง เสียงอีสาน พื้น แผ่นดิน นี้

ซึ่งเมื่อคืนประมาณสองทุ่มครึ่งคุณแม่นกน้อยอุไรพ
เจ้าของคณะหมอลำชื่อดังอย่างเสียงอีสานเนี่ยก็ตัดสินใจไลฟ์
แล้วก็เล่าเรื่องสถานการณ์การเงินของวงให้ฟัง
รวมถึงอาการป่วยของพ่อหลอดสามีของแม่นกน้อยเนี่ยนะคะ
บอกว่าตั้งแต่โควิดมาในรอบนี้การแสดงมันไม่มี

แล้วพ่อหลอดเนี่ยรวมถึงเป็นเสาหลักของวงเสียงอีสาน
หลอดก็ป่วยอยู่ทีนี้ พอมาเจอพิษโควิด
เล่นงานอีกก็หมดกำลังใจล่ะค่ะสุดหนักไป
เมื่อวานนี้พ่อหลอดต้องเข้าห้องไอซียู
แม่นกน้อยก็ได้ปรึกษากับพ่อหลอด
ก็เลยตัดสินใจจะประกาศขายบ้านตองห้า
บ้านตองห้า เนี่ยคือบ้านพักเสียงอีสานคืนวันพฤหัส
แล้วจะเอาเงินจากการ ขายบ้านตองห้าเนี่ยนะคฤหาสน์
มารักษาพ่อหลอดใช้หนี้ต่างที่มันยังมีอยู่

ข่าว นี้ กระแส นี้จะเอามา ต่อลมหายใจให้กับวงเสียงอีสาน

ก็ไม่รู้ว่าโควิดจะดีขึ้นเมื่อไหร่
แต่ก็อยากได้เงินจากการขายบ้าน
เอามาเยียวยาตรงนี้เอามาใช้หนี้ตรงนี้ด้วย

บอกว่าทรัพย์สินพวกนี้มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์
ถ้าเกิดว่าเราตายไปเราก็ไม่สามารถเอาไปได้

เพื่อรักษาลมหายใจของพ่อหลอด
แล้วก็ยอมเสียบ้านตองห้า
เพื่อให้ได้ต่อลม หายใจของลูกของหลาน มา ในบรรยากาศ
แล้วแม่นกน้อยก็ร้องเพลง มอบให้กับ พ่อหลอดอากาศเหน็บหนาว
แต่ว่าเป็นการร้องเพลงที่เต็มไปด้วยน้ำตา
คุณผู้ชมฟังจังหวะช่วง ที่แม่ นกน้อยไลฟ์หน่อย ค่ะ ก็ ย่อมหมดการ ลงทุนย่อมมีความ
พ่อจะยอมเข้าโรงพยาบาล

โดยเสียงอีสาน
หากแม่จะยื้อเสียงอีสานไว้

แม่ต้องออกมาไลฟ์สดเพื่อจะขายบ้านตองห้า
เพื่อประกาศขายบ้านตองห้า
เพราะเรามีภาวะหนี้สิน
สถาบันการเงิน ในระบบนอกระบบ

เพื่อใช้หนี้
และ ต่อลมให้ลูกๆ

ให้เสียงอีสานยังคงอยู่หลังจากโควิดออกไป
สังขารจนยานสีเสียวเหี่ยวเฉา

กันอยู่กัน
ลูกหลานห่างหาย
ลืมเลือน หลายปีหลายเดือน

ส่งกำลังใจพิมพ์คอมเมนต์ให้กับแม่นกน้อยเยอะมากเมื่อคืนนี้ค่ะ

ในเพจเสียงอีสานนกน้อย อุไรพรเนี่ยมีการโพสต์ภาพของแม่นกน้อยเพื่อ ประคองเสียง อีสาน
ตอนที่ไปเยี่ยมพ่อหลอดนี่ภาพนี้เลยค่ะ
แล้วก็มีข้อความนะบอกว่าปัญหาที่ถาโถมเข้ามาพร้อมโควิด
งานถูกยกเลิกไปไม่อาจประเมินความเสียหายได้
หลอดซึ่งเป็นประมุขของครอบครัวเสียงอีสานบ้านตองห้า
ตอนนี้พ่อป่วยหนักเข้าห้องไอซียูแล้วก็แฮชแท็ก
ผู้หญิงคนนี้ต้องสู้เพียงลำพังนะคะ
แล้วแฟนคลับวงเสียงอีสานสิทธิ์เก่า
หัวหน้าคณะหมอลำในวงการหมอลำก็บอกนะมีการออกมาประกาศเนี่ยค่ะ
วันที่ สิบเก้า มกราคมนี้จะมาร่วมกันจัดคอนเสิร์ต
เพื่อพ่อผู้สร้างตำนานเสียงอีสานนะคะ
นี่แหละก็เดี๋ยวจะจัดคอนเสิร์ตขึ้นที่บ้านพักเสียงอีสาน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
นี่ฮะขนาดเป็นหมอลำวงใหญ่วงดังขนาดนี้
ผลกระทบโควิดมันก็สะเทือนไปเหมือนกันนะ